กาแฟเนี่ยทุกคนรู้ทานกันทุกเช้าอยู่แล้ว
แต่เอ๊ะกาแฟเดี๋ยวนี้จะสร้างจุดเด่นจุดขายให้มันแตกต่างจากร้านอื่นยังไง
นี่ไงร้านกาแฟเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่เป็นการไปนั่งดื่มกาแฟแล้วนะครับ

เป็นการพบปะประชุมติวหนังสือ ถ่ายรูป

มาทำงานทุกคนไปร้านกาแฟกันหมด

ตั้งอยู่ริมถนนสายอ่างทองอายุทยานี่เอง
แล้วจริงแล้วเจ้าของไอเดียนี้เขาก็เคยเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนกับพวกเรามาก่อนนี่แหละ
แต่ว่าด้วยการแบบแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าในช่วงก่อนหน้านี้
หลายคนก็โอ้โหต้องกลับบ้านเกิดมา
แล้วก็ลองคิดดูซิว่าเราจะทำอะไรกันดีนะ
อะตัดสินใจลองเปลี่ยนตึกแถวที่เป็นที่อาศัยของบ้านตัวเองนี่แหละ

แล้วจะทำยังไงให้กาแฟของร้านเขามันมีจุดขายที่มันแตกต่างจากร้านอื่น
ก็เลยปิ้งไอเดียขึ้นมาว่าเฮ้ยปลาร้านี่แหละ
คือคนไทยเนี่ยชอบมากก็เลยมีไอเดียว่าเราจะลองนำไอ้เจ้าปลาร้าผงเนี่ยมาผสมลงไปในกาแฟดูซิ

แล้วปรากฏว่าพอเขาโพสต์คอนเทนต์นี้กาแฟปลาร้าลงในโลกโซเชียลนะคะคุณ

ลูกค้ามากันที่ร้านเนี่ยเยอะมากเพื่ออยากจะมาลอง

แล้วเขาขายแก้วหนึ่งเท่าไหร่อะ

แล้วจริงเมนูนี้เจ้าของร้านเขาบอกว่ามันเป็นเมนูที่
สร้างรายได้ให้กับทางร้านเดือนหนึ่งเป็นหลักหมื่น

รวยอีกแล้วรวยอีกแล้วครับผม
แล้ววันนี้ไม่ต้องมีมาให้พี่ทั้งสามคนได้ชิมกันด้วยค่ะ
จัดมาเลย มาเลย โอ้โห

เอสเปรสโซ่ปลาร้าของเรา

ให้ให้ดมก่อนดีไหม ดมก่อนเนอะ ก่อนดูดต้องดมก่อน ขออนุญาตขอ

เออมีปลาร้านิดปลาร้านี่เขาบอกเขาไม่พูดอร่อยใช่ไหม
พูดว่านัวใช่ไหม นัวคือเหมือนอร่อย นัว นัวแซ่บนัว ใช่ค่ะ
นัวหลายเจ้านัวหลาย เอาน้ำมัน นัวอีหลีบอโอเคโอเค นัวอีหลีบอ
แต่จริงมันเป็นยังไงตอนแรกนึกว่ามันจะขาวนะ
แล้วมันปลาร้าใช่ป่ะแต่มันไม่คาวเลยนะคะใช่ไหมมันก็นัวไปกับกาแฟ
คือเราไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันคือแบบปลาร้าถ้าไม่บอกรู้ไหมคะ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

ใบตองเห็นบอกว่าร้านนี้ไม่ได้มีเฉพาะกาแฟปลาร้า
ถูกต้องค่ะเพราะว่าบางคนบอกว่าอุ๊ยฉันไม่ค่อยกล้าหรือไม่ค่อยชอบทานปลาร้า
ไม่เป็นไรไปได้เพราะว่าร้านนี้เขามีทั้งเมนูกาแฟมะพร้าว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
เอาคืนไปเลยมีน้ำปลาไหม เดี๋ยวพี่ป้องพี่ป้อง.

รุงสุขภาพ อ๋อ ใช่ ดื่มแล้วมันคึกมันคัก มันคึก
เรียกว่าเป็นการแบบเขา create เมนูใหม่ใหม่นะคะการ create เมนูใหม่เนี่ยก็จะสร้างรายได้นะเรียกว่าเป็นจุดขายเหมือนกัน
แต่สิ่งที่ห้ามลืมเลยเนี่ยก็คือเทคนิคเรื่องการโพสต์ขายค่ะวันนี้เลยมีวิธีง่ายมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
อันที่หนึ่งก็คือต้องเจาะกลุ่มเป้าหมายให้ตรงจุดก่อนค่ะ
อันดับแรกนะคะต้องสำรวจตัวเองก่อนว่า
สินค้าของเรานะคะมีกลุ่มเป้าหมายแบบไหน
อายุประมาณเท่าไหร่แบบนี้นะคะ

เราจะโพสต์ในกลุ่มแบบที่คนรักกาแฟ
อืมถ้าไปโพสต์ในกลุ่มคนรักผลไม้ก็ไม่ได้ไม่ได้
ที่สองคือต้องไม่ตั้งราคาที่แพงเวอร์จนเกินไป
คือเราต้องสำรวจก่อนว่าสินค้าที่เราขาย

แบบสมมุติคนอื่นขายยี่สิบเราจะมาขายร้อยยี่สิบ

กล้าตัดสินใจกล้าลองซื้อมากขึ้น
เรียกว่าเน้นปริมาณดีกว่า
อันที่สามเนี่ยต้องมีความขยันในการโพสต์ค่ะ
อาจจะแบบมีเวลาสักวันละหนึ่งถึงสองโพสต์อะไรอย่างเงี้ยคือให้
โพสต์บ่อยประมาณแม่เนยโพสต์ชุดว่ายน้ำได้ไหมฮะ โพสต์บ่อยแค่ไหนเวลาโพสต์ชุดว่ายน้ำนะพี่เนยครับ คือ
มีด่า โอ้ ดูอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาจริงๆนะ พี่ป้องทำไมรู้อะคะ เออ ก็ตามสิครับ พี่ป้องอะกำลังมีสาระความรู้อยู่เลย ไม่ใช่ผมคนเดียว
รายการของเราเนี่ยจะมีเทคนิคเคล็ดลับแบบ